ไปดูครับ คนในโลกออนไลน์เมื่อวานนี้เขาโพสต์ภาพกัน แล้วก็คลิปท้องฟ้าเช้าวันจันทร์ Black Monday
แบล็คจริงนะฮะนี่แหละครับเขาบอกว่าน่ากลัวเนื่องจากมองไม่เห็นแสงเลย
โอ้โห ไอ้หนัง หนังการ์ตูนเอ้ยไม่ใช่ แต่อันนี้เราทำ time lapse นะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหนือท้องฟ้ากรุงเทพมหานครปริมณฑล
บางคนเห็นแล้วตกใจไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันเปลี่ยนกรุงเทพจากตอนเช้าให้เป็นตอนค่ำได้ตอนกลางคืนได้นี่คือปรากฏการณ์อะไรเอากรมอุตุก่อนไหม กรมอุตุนิยมวิทยา ครับ
ก่อนโพสต์ชี้แจงบอกว่าไอ้เมฆที่ปรากฏที่เห็นเนี่ยนะ เป็นเมฆฝนฟ้าคะนองหรือว่าที่เรียกเป็นภาษาวิทยาศาสตร์ว่า
คิวมูโลนิมบัสนะฮะ ลักษณะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นลงที่รุนแรงนะครับ
ทำให้เกิดแนวโค้งเหมือนเมฆอาคัสอาคัสที่เราเคยออกข่าวไปก่อนนะเนี่ยเมฆกันชนน่ะ
ครับ อ่าคล้ายๆคล้ายๆกันส่วนคำถามที่ว่ากลุ่มเมฆฝน นะฮะ ทำไมถึงเป็นสีดำแบบนี้
กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเนื่องจากกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวมีขนาดใหญ่และหนา
ดังนั้นแสงแดดจากพระอาทิตย์มันส่องผ่านไม่ได้ไงเลยดำนี่เอาไปง่ายไม่ต้องไป
อธิบายอะไรซับซ้อน ส่วนอ่าคนนี้ต้องฟังคนนี้ต้องฟัง
อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์
ท่านไม่ได้เก่งเรื่องประมงอย่างเดียวนะท่านเป็นนักวิชาการในภาพรวมของสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
นะครับอาจารย์ประจำคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านระบุว่านี่คือเมฆโลกร้อนครับ โอ้โห นี่ไงชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย มาจากฝีมือมนุษย์นั่นเอง ใช่ ใช่ คือเกิดจากทะเล น้ำในทะเล
โลกมันร้อนใช่ไหมดอมปุ้ยคุณผู้ชมมันระเหยเร็วแล้วระเหยเยอะกว่าเดิม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปมันไปสะสมอยู่ในเมฆ
เมฆจากเดิมที่มีน้ำปริมาณหนึ่งฝนตกที่เราบอกว่าฝนตกหนักแล้ว
แค่นี้หนักแล้ว มันเยอะขึ้นครับ น้ำในเมฆความชื้นในเมฆมันเยอะขึ้น
คราวนี้มันตกมากครับตกมากจนตกหนักนะฮะไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า
มันจะเกิดขึ้นอีกบ่อยๆครับอาจารย์ธรบอกฮะ ขณะที่สมุทรปราการคุณผู้ชมค่ะ
ไอ้นกที่ผมลูกพูดเมื่อกี้นี้นี่นี่ เนี่ยครับ โอ้โห นี่
มันบินแตกกระเจิงเลยคือธรรมดาออกจากรังพวกเราอย่างกับหนังภัยพิบัติ โอ้
ไปทางซ้ายไปหาอาหารปรากฏไปเจอเมฆดำมันตกใจ
มันนึกว่าเฮ้ยมืดแล้วกลางคืนแล้วพวกเรา บินกลับ
โอ้โหกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าสาเหตุที่ฝูงนกบินว่อน
จากเมฆต่ำและมืดคิดว่าค่ำแล้วมันก็เลยกลับครับ
กลับรังจากการที่มันจะออกไปทำมาหากินของมันฮะ
โอ้ก็เพี้ยนไปหมดเลยแบบนี้นี่แหละฮะ
นี่คือจากโลกร้อนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับ

เพราะฉะนั้นนี่เราควรทำยังไงคะ?

ที่ประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ที่แต่ละประเทศสัญญิงสัญญากันไว้
ว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบนี้
ต้องไปดูว่าจะทำได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า

อย่างประเทศเราก็มีเมฆดำถมึนแบบนี้
หรือต่างประเทศโอ้โหปากี้เนี่ยก็หนักเลย

คุณใช้ถุงพลาสติกวันละกี่ใบคุณลดก่อน
ใช่ถุงผ้าเอามาใช้ซะ
รู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ใช้ถุงพลาสติกคนละแปดใบต่อวัน
ต่อวันนะของโลก ขยะ ต่อวัน
แต่ว่าชาวต่างชาติในประเทศอารยะ
เขาใช้แปดใบต่อปีครับ

ที่เขาเข้มงวดแล้วก็เคร่งครัดเรื่องของสภาพโลกร้อน
อันนี้คือไม่ได้มาบอกว่าโอ้โหคนไทยไม่ดีอีกแล้ว
ไม่ใช่ ซื้อลูกชิ้นปิ้งหนึ่งอย่าง ไม่ใช่
เอาลูกชิ้นใส่ถุงพลาสติกจิ้มน้ำจิ้มใส่ถุงพลาสติกหนึ่งถุงแล้วนะ
แล้วก็ยังใส่ถุงฮิ้วให้เราอีก

แล้วถุงน้ำจิ้มเขาก็มัดมาให้อีกถุงนึงด้วย
แล้วถึงเวลาจะทิ้งถุงน้ำจิ้มถุงน้ำจิ้มสกปรกแบบนั้น
ก็เทมันซะอย่างนั้นในถังขยะ
ขยะสกปรกขยะสกปรกกำจัดยากอีก
ใช่พลาสติกหนึ่งใบใช้เวลาในการย่อยประมาณสี่ร้อยปีเลย

นี่ไงเราถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ไงค่ะ